คือเราพูดถึงเรื่องของงูที่มากับน้ำท่วมช่วงนี้มันอาจจะเยอะหน่อยคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องของน้ำท่วมเราก็ต้องติดตามสถานการณ์กัน
กันเลยกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง ขณะนี้ดิฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ
จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ
เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ
ที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่า สอง วัน

ประชาชนในพื้นที่นะคะสัญจรโดยการใช้เรือ
ณตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดิฉันรันชิดาสุโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ
และนี่คือการรายงานข่าวมิติใหม่ในสถานการณ์น้ำท่วมบ้านนะคะ
น้ำมารายงานตัวแบบทุ่มสุดตัวไปเลย

มีการเผยแพร่คลิปนี้ผ่านแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกในชื่อของหนูเนนะคะ
แล้วก็เผยแพร่คลิปออกไปเป็นน้องนักข่าวมุดน้ำเนี่ยค่ะ

ชาวเน็ตถูกอกถูกใจกับคลิปนี้มากนะ
เขาบอกว่าเข้ามาดูกันตอนนี้ร่วมสองแสนครั้งแล้วนะคุณ
รวมถึงคอมเมนต์ก็มาอีกโอ้โห
กว่าห้าร้อยคอมเมนต์คือเกินห้าร้อยคอมเมนต์ไปแล้ว
แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่โฟกัสที่ไหน

เป็นผู้ช่วยช่างภาพหรือยังไง

ผู้ได้รับความเดือดร้อน น่าจะเป็นผู้ประสบอุทกภัย

แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะถูกแบบว่าโฟกัสไปที่น้องข้างหลัง

บอกว่าอนาคตน้องนี่น่าจะเป็นนักข่าวจริง

ชำนาญชำนาญการดำน้ำด้วย
ดำน้ำขึ้นมายังไงไม่ให้
ไม่ให้สำลักอะค่ะ คุณลองคิดดูอะถ้าปล่อยคุณชนะลงน้ำไป คุณจะไม่ได้ขึ้นมาอีกเลยขึ้นอีกทีก็คือขึ้นอืดเลยอะค่ะ เออครับวาย ใช่ครับผมผมกลัวบางทีผมลอยน้ำไปแล้วคนชอบเอาไม้มาเขี่ย ใช่เขาก็จะเขี่ยผมแล้วเขาจะบอกว่าเอ้ยเขี่ยคุณชนะไปเวลาลอยน้ำไปเนี่ย อ๋อแล้วคุณ จะเป็นยังไง ต่อคะ เดี๋ยวมัน แตก

จากการที่เขารายงานด้วยนะนอกจากว่าความบันเทิงอะนะคะ ชื่นชมนะคะ